ไปดูเรื่องราวของไก่ไก่ที่อารมณ์ดีแถมโอ้โหออกไข่มาเพียบเลยที่นั่นเนี่ย
คนที่เขาเลี้ยงเขามีเคล็ดลับในการเปิดเพลงให้ไก่มันฟัง
อารมณ์ดีคุณผู้ชมไก่ อารมณ์ดีต้องบอกเลยว่าผลผลิตมันก็ดีตามไปด้วยแหละครับ ค่ะ
ที่จังหวัดพิศนุโลกเดี๋ยวพาไป ฟังเพลงกันหน่อยครับ

นี่แหละเป็นเพลงไพร้อแบบนี้แหละครับที่เจ้าไก่สายพันธุ์
ซึ่งเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เจ้าของไอเดียเก๋อย่างคุณวิรัต
ทองดอนยอดวัยสามสิบปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านบ่อทองอำเภอบางรกรรม
จังหวัดพิศนุโลกแหมอำเภอนี้พูดแล้วก็ชอกช้ำใจ
บางรกรรมนี่ช้ำทุกปีเวลาหน้าฝนมาน้ำ ท่วม น่าสงสาร น้ำ ท่วมอืม
แต่ว่าเกษตรกรคนนี้นะครับคุณวิรัตน์ก็เล่าว่า
เปิดเพลงให้ไก่ฟังนับเป็นเคล็ดลับในการเพิ่มปริมาณไข่ไก่ในแต่ละวันนะครับ
โดยต้องทำให้ไก่ไข่ที่เลี้ยงไว้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจครับ
โดยส่วนตัวแล้วยังชอบร้องเพลงด้วยนะครับที่แต่งเองให้ไก่ฟังอีกด้วย
นี่แต่งเพลงเองให้ไก่มันฟังครับ โอ้โห
แล้วก็ที่เปิดเป็นประจำก็คือเพลงที่ชื่อว่าต้นกล้าของพ่อนะครับ
ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
จากโกที่พ่อผูกไว้ บุญคุณยิ่งใหญ่ ให้หัวใจจะรึกเรื่องราว
เกษตรกรในแผ่นดินรัชกาลที่เก้า จะขอทำดีตราบเท่า
ชีวิตหมดลมหายใจ โอ้โห
ให้ก่อน ไพเราะ ด้วยอะ เป็นไง มิน่าล่ะไก่อารมณ์ดีดี

คุณเลี้ยงไก่ได้นะเสียงคุณดี

หมู วัวหรือว่าอะไร ที่เลี้ยงไว้เนี่ย นะ เออ อารมณ์ดีได้

ใช่ดอกเขาจะได้ออกสวยงาม

คุณลองดูลดน้ำต้นไม้ไปร้องเพลงไป

มันจะหันหน้าหนี ตายถึงก็ตายเลยเหรอ ตายดีกว่าเออ

จากการเลี้ยงไข่ไก่เนี่ยไก่ไข่เนี่ยนะครับก็มีปริมาณไข่ในแต่ละวัน
จะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับจนทำให้มีลูกค้าประจำ
แล้วก็แวะมาซื้อไข่ไก่จนถึงที่บ้านเลยทีเดียว
คุณวิรัตเนี่ยยังขอเดินตามรอยเท้าพ่อหลวง
โดยยึดคำสอนของในหลวงราชการที่เก้า
และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอันนี้ถือว่าดีมาก
เขาเริ่มจากตั้งแต่การทำนาทำเกษตรผสมผสาน

ปลูกทุกอย่างที่กินได้บริเวณรอบบ้าน
ทั้งยังเลี้ยงสัตว์อย่างกุ้งแล้วก็กบเพื่อขายอีกด้วยนะครับ
ปัจจุบันครับคุณวิรัตเนี่ยยังเปิดบ้านให้เป็นศูนย์การเรียนรู้
เกษตรทฤษฎีใหม่ภายใต้ชื่อวิรัตสมาร์ทฟาร์เมอร์
เป็นไงเป็นชาวนาที่ สมาร์ทแล้ว

นี่คือคำแปลใช่ไหม ไม่ใช่สิ ที่แบบมีความคิดแบบเฉลียวฉลาด
ใหม่ประมาณนี้ เป็นชาวนายุคใหม่เลย เป็นชาวนายุคใหม่
ขอบคุณที่แปลให้ ดิฉัน ค่ะ ขอบคุณไม่เป็นไรครับ
ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถติดต่อมาเรียนรู้การทำเกษตรผสมผสานได้
ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับจดกันเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนทำเลี้ยงไก่ต่างดิฉันขอไปเรียนร้องเพลงก่อน
โอ้มันจะหลายขั้นตอน แต่ที่ฟังแล้วเนี่ยน้องนิวนาวนี่โอเคเลยนะไปได้
เลี้ยงไก่ได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะไก่คงจะชอบนะหวังว่า ได้นะ คุณ เออเออ
หวังว่าอย่างนั้นน่าจะได้ผลผลิตที่ดี